หลังจากที่มีชายคนหนึ่งได้เปิดเผยเรื่องราวผ่านทางทวิตเตอร์นะครับ
เมื่อไปใช้บริการของสวนสาธารณะที่ลุมพินีหรือว่าสวนลุมนะครับ
แล้วก็ไปพบกับกลุ่มชายรักชายที่ไปใช้สถานที่ที่นั่นในการมีเพศสัมพันธ์กัน
แน่นอนว่ามีคำถามตามมาทันทีว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
ขณะเดียวกันทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปพูดคุยเปิดใจกับกลุ่มชายรักชายนะครับ
เขายอมรับว่าการมีเพศสัมพันธ์กันตามพื้นที่ของสวนสาธารณะนั้นเป็นเรื่องจริง
แต่ทำไปเพราะเหตุผลอะไรนั้น ติดตามจากรายงานครับ

ไปนะครับก็ตอนนั้นประมาณปีสี่หกครับ
อายุก็ราวๆสิบแปดสิบเก้าได้ครับผมเพื่อนพาไป
บางคนก็ตั้งใจมาจากหอจากบ้านตัวเองเพื่อมาหาอย่างเงี้ยครับ
Outdoor มันดีกว่าที่ว่า เราไม่ต้องรู้จักกันอย่างเงี้ยครับ

เอเอ เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งย่านทองหล่อ
ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี ได้ถ่ายทอดประสบการณ์กิจกรรมทางเพศกลางแจ้งของตนเองให้กับทีมข่าวฟัง
ประสบการณ์ครั้งแรกของเขา นับตั้งแต่มีโปรแกรม Pirch เป็นโปรแกรมแชทรุ่นแรกๆ
ที่กลุ่มชายรักชายจะนัดกันมามีเพศสัมพันธ์
ซึ่งหากนับเวลาแล้วก็เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี
แหล่งข่าวรายนี้ยังบอกอีกว่า แม้ปัจจุบันจะมีแอปพลิเคชันนัดเจอกันผ่านทางสมาร์ทโฟนมากมาย
แต่ที่ยังเลือกไปอัลดอร์ก็เพราะว่าไม่อยากเสียเวลา
เพราะแอปที่นัดเจอกันบางทีก็เอารูปคนอื่นมาหลอก
บางคนรูปกับตัวจริงก็ไม่เหมือนกัน
ทำให้เสียทั้งเวลาทั้งอารมณ์ความรู้สึก
ซึ่งการไปเจอตัวคนจริงตามสวนสาธารณะนั้นสะดวกกว่า
หากเจอคนไหนที่ถูกสเปคคุยกันถูกคอ
ก็สามารถสารต่อความสัมพันธ์ได้ทันที
คือโปรแกรมนัดเจอกันออนไลน์เนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ
แต่ว่าบางทีบางคนก็ไม่ได้ใช้รูปตัวเองตั้งแต่แรกเนี่ยครับ
แล้วก็เวลาเราไปเจอตัวจริงแล้วไม่ได้อย่างที่ต้องการไง
สู้เราเอาเวลาที่เสียไป เอาพลังงานตรงนั้นไปเดินหา
ก็จะได้อย่างที่เราอยากได้มากกว่าอย่างเงี้ย
ถามว่ากลัวคนเห็นไหม ก็กลัวครับ กลัวคนรู้จัก
ถ้าเกิดว่ามาเห็นมันก็จะดูไม่ดีครับ แต่ว่า
เช่นเดียวกับคมพนักงานมหาวิทยาลัยอายุ สามสิบสาม ปี
ยืนยันว่าการอัลดอร์หรือการมีเพศสัมพันธ์นอกสถานที่
เขตกรุงเทพมหานครนั้นมีมานานแล้ว
โดยตนเองเริ่มไปครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เลือกไปที่สวนป่ารัชวิภาย่านรัชดา สี่สิบ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ดังมากในยุคนั้น
และเป็นที่รู้กันในบรรดากลุ่มเกย์

ก็ต้องได้คู่ทำกิจกรรมทางเพศอย่างแน่นอน

แต่ที่เหล่านี้ก็ยังคงเป็นที่นิยมของกลุ่มเกย์อยู่
แต่ส่วนตัวเขาได้เลิกไปสถานที่เหล่านี้แล้ว
เพราะเคยเจอประสบการณ์ที่เลวร้าย

ขณะกำลังมีอะไรกับเกย์ด้วยกันอยู่
จึงไม่กล้ากลับไปที่เหล่านั้นอีก ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับเหมือนเปลี่ยนสถานที่มีเซ็กส์นะครับก็จะชวนคุยกันก่อน พอคุยกันแล้วถูกใจแล้วก็คือ ก็จะหาที่ลับตาคนนะ
มีมีเด็กแว้นมีโจรเคยอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยที่มีคนแบบ จี้กันแล้วก็จับก็ทำร้ายกันกลุ่มวัยรุ่นนะคะเอาท่อนท่อนเหล็กนะครับโยน
คือเหมือนคือเหมือนจะปาดหรือว่าโยนโยนใส่คนที่ไปเดิน
ผมเห็นว่ามันมันไม่ปลอดภัยแล้วอะครับ
สำหรับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินที่ที่หลังจาก

ก็ลดลดลงลดจำนวนลงจน จนไม่ได้ไปอีกเลย

กลัวตำรวจ กลัวโดนจับ

ด้านเด็กและวัยรุ่นเปิดเผยว่า
เข้าข่ายเป็นการอนาจารย์ต่อที่สาธารณะ

เกิดขึ้นเฉพาะในกลุ่มเกย์หรือชายรักชายเท่านั้น

สามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกกลุ่มทุกวัย

มีจิตสำนึกผิดชอบชั่วดี

อันไหนเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม
สิ่งที่จะต้องกลับมาดูก็คือว่า
รสนิยมทางเพศเนี่ยเป็นสิทธิส่วนบุคคล

จะไม่ต้องไม่ไปลุกล้ำสิทธิของคนอื่น

ไม่สามารถที่จะทำอะไรใดที่ผิดกฎหมาย

หรือผิดวัฒนธรรมของบ้านเมืองได้
เว้นเสียแต่ว่าเขาไปอยู่ที่ชาวเผ่า
และชาวเผ่านั้นก็เป็นรสนิยม
ทั้งเป็นต้องใช้คำว่าเป็นจารีสประเพ
ณีของทั้งเผ่าเลยทั้งเผ่าเลย
ทุกคนอยู่กันโดยในลักษณะเหมือนอยู่ในป่า

อันนั้นก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมของสังคมบ้านเมืองนั้น
แต่บ้านเมืองในลักษณะที่เราอยู่กันเนี่ย
ต้องเคารพในการอยู่ร่วมกัน
หัวใจสำคัญของอันนี้เลยเนี่ย

มันขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์
เพราะผมเชื่อแน่ว่าถ้าคนที่มีจิตสำนึกที่ดี
มีคนที่มีทั้งทักษะรู้คิดและจิตสำนึกต่างเหล่านี้
เขาจะรู้แล้วเขาเบรกตัวเองได้
ว่าตรงไหนที่มันใช่และตรงไหนที่มันไม่ใช่

ทางกรุงเทพมหานครได้เรียกประชุม
พร้อมมอบนโยบายให้กับเจ้าหน้าที่
เพื่อที่จะเพิ่มมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัย
สวนสาธารณะในเขตกรุงเทพมหานครมากยิ่งขึ้น
เบื้องต้นได้วางมาตรการต่างๆ
ในจุดที่อับแสงจุดเสี่ยง
ควบคุมดูแลห้องน้ำทั้งชายและหญิงมากขึ้น
เพิ่มความถี่ในการตรวจสอบของรปภอย่างเข้มงวด
รวมไปถึงการติดตั้งกล่องเขียว

เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้การตรวจสอบบริเวณดังกล่าว

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน